มาดูข่าวนี้นะคะข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องแปลกแต่เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีคนชอบดูหนังคุณชอบดูไหม
คนชอบดูหนังผีเทพบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วเขาก็ชอบดูหนังนะคะ บรรยากาศจะวงเวงแค่ไหนไปดูพร้อมกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศการชมภาพยนตร์หรือว่าเป็นการชมหนังเนี่ยนะคะภายในสุสานสว่างอุทยานอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ
สถานที่ก็แตกต่างจากโรงหนังทั่วไปนะแต่ก็มีชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาดูหนังที่นี่ด้วย
เขาบอกว่าก็ชมไปพร้อมกันเลยชมทั้งพร้อมทั้งหลุมฝังศพนับร้อยหลุมหลุมฝังศพที่มีญาติหลุมฝังศพที่ไม่มีญาติก็แน่นอนนะคะทำให้คนที่มาดูหนังที่นี่ก็ค่อนข้างที่รู้สึกวังเวงเพราะว่ามีเสียงจิ้งหรีดก็ร้องนะ
ระงมเลยในเวลากลางคืน ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือฉายหนังให้ผีดูถูกต้องไหมฮะ

ทีนี้ทางด้านของนายบุญสมศิลป
ไม่มีญาติได้ชม ในความเชื่อส่วนตัวเชื่อว่าจะทำให้พวกเขาเนี่ยทำมาค้าขายราบรื่นรุ่งเรือง
ทำให้ชีวิตดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นรวมทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกคนทำงานแล้วก็แค้วคลาดปลอดภัย
และที่สำคัญยังเชื่ออีกว่าผีก็เหมือนคนอยากดูหนังเหมือนกัน
ก็เลยจ้างหนังไปฉายให้ผีดูกันทั้งสุสานไปเลย
ไปฟังเสียงกันหน่อยฮะ
นำ ภาพยนตร์ มาฉาย คืนละสองเรื่อง รวมสองคืนด้วยกัน ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนและ สิบแปด เมษายนเพื่อถวายแด่ท่านแป๊ะกง ที่ประจำสุสานแห่งนี้ดูแลสุสานแห่งนี้แครับ ละบรรพบุรุษทุกๆท่าน ที่ได้ ล่วงลับไปแล้วที่อยู่ณ

สนใจยังไปทันนะเพราะเขาบอกว่า
สำหรับเรื่องของการฉายหนังกลางแปลงให้ผีดูจัดขึ้นสองคืน
ฉายหนังวันละสองเรื่องคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย
เมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏว่ามีฝนตกลงมา
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
ต่างนั่งดูหนังด้วยความสงบ
เพราะถ้าเกิดว่าพูดเสียงดังก็อาจจะไปรบกวนบรรดาวิญญาณ
ที่มาร่วมดูหนังในครั้งนี้ด้วยค่ะ
บรรยากาศก็แบบยิ่งถ้าเกิดไปฉายหนังที่มันเกี่ยวข้องกับหนังผีนี่
บรรยากาศน่าขนลุกเหมือนกัน